เขามันโค้งงอลงมาที่ด้านล่าง

เอาไปดูที่หน้าตามันแปลกยังไงคุณผู้ชม นี่
ดูสิมันโค้งมาแบบนี้

เหมือนกันพอมันแปลกมันก็เลยกลายเป็นจุดสนใจของชาวบ้าน

คือตาเขามีความอ่อนโยนแล้วก็เป็นมิตรมากอะ
แต่คนชอบไปว่าเขาแบบไม่ฉลาดไง

ถูกต้องเจ้าตัวนี้เขาชื่อว่าเจ้าตู้
เจ้าตู้เนี่ยนะเป็นควายแปลกที่มีเขาโค้งงอม้วนเป็นวงกลมรอบใบหน้า
แล้วก็ยังสามารถโยกไปมาได้คือเขามันโยกได้ด้วยนะ
จริงเหรอโยกได้ใช่ใช่ถูกยกให้เป็นของดีประจำหมู่บ้านโอท็อปเลย

เป็นของดีประจำหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านหนองจอก
ตำบลเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
คือเขาเนี่ยมันโยกได้มันไม่ได้แบบแข็งทื้อนะมันจับโยกได้นะฮะ
เจ้าตู้เนี่ยเป็นควายตัวเมียพันธุ์ไทยแท้เลยอายุสิบหกปีแล้ว
เป็นของนายอุทัยสินอนันต์ประธานสภาอบตเจริญศุกร์เล่าแบบนี้
เจ้าตู้เนี่ยนะตอนอายุไม่กี่ปีเนี่ยเจ้าตู้มีอาการป่วยป่วยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
พาไปรักษาจนหายเป็นปกติแต่พอโตขึ้นอ้าวเขามันงอกมา
กลายเป็นงอกแบบผิดปกติแบบที่คุณผู้ชมเห็นโค้งงอไปวงกลมลงมาข้างล่าง
แล้วมันก็โยกไปมาได้ แต่ว่าเจ้าตู้นะนิสัยมันเชื่องไม่ดุร้าย
ใครเห็นก็เอ็นดูเจ้าตู้เข้าไปคุยเข้าไปเล่นกับมันนะนะ
เคยมีคนติดต่อขอซื้อเจ้าตู้ราคาสองแสนบาทแต่ครอบครัวไม่ขาย
เพราะว่ารักและผูกพันกับมันมากเลี้ยงกันไปจนวันตายแหละเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
สำหรับใครที่อยากดูและถ่ายรูปเจ้าตู้ ไปที่บ้านหนองจอกนะฮะ
บ้านหนองจอกตำบลเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เขาบอกว่าไปแล้ว

เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งมิ้นไปหาเจ้าตู้